เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยพูดกันไม่หยุดไม่หย่อน
แต่คนนี้จะขอเป็นนัมเบอร์วันตลอดการเลยละกัน
มีกระแสข่าวได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ
ข่าวน้องนางงามเนี่ยกลบไม่ได้จริง

ก่อนหน้านี้หลายคนอยากรู้ว่าตกลงนางเอกผลไม้ที่ว่าไปแย่งแฟนชาวบ้านเข้ามาเนี่ยจริงหรือเปล่า
เธอบอกแล้วว่าขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวพูดให้ฟังทั้งหมดเลย
ตกลงใครแย่งไม่แย่งใครแอบกินไม่กิน
เดี๋ยวเอาผลไม้ก่อนผลไม้ที่เขา พุ่งประเด็นไปเนี่ยมันคือใคร
นี่ไงก็แตงโมนิดาก็เลยออกมาชี้แจงค่ะว่าก่อนหน้านี้
สาวแตงโมเธอเคยโพสต์เอาไว้ในไอจีส่วนตัวใช่ไหม
ในวันที่กระแสข่าวมันสะพัดสะพื้นเหลือเกิน
บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนรอฟังความจริงจากเธอ
และเวลาที่แมงเม้ารอคอยก็มาถึงค่ะ
เผยให้ฟังหมดเปลือกเลยนะคะว่านักร้องหนุ่มการกสิเดช
ส่งมาก่อนนะ ทั้งทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันอ่าดิฉันขีดเส้นใต้ตรงนี้ค่ะคุณ อืม
ถ้าไม่รู้จักกันแล้วจะส่งไปหาทำไม
อันนี้งง ก็อยากปรึกษาเรื่องความรักงี้ก็เลยส่งไป
ก็เลยทำให้แฟนสาวของการเนี่ยฮะก็คือทรายหาไทยชนกเห็นแล้วก็อาจจะเข้าใจผิดค่ะ
แตงโมก็เลยสวมรอยต้องเรียกว่าขออย่างนี้ก่อนขออนุญาตค่ะพูดผิด
ซายเนี่ยมาสวมรอยเป็นการไลน์เข้ามาหาแตงโม
แต่ปลอมตัวเป็นผู้ชายนะมาคุยกับแตงโม
แตงโมจับทางได้นี่มันไม่ใช่ภาษาที่คุยกับการบ่อยนี่
เธอเล่นอย่างนี้ใช่ไหมงั้นฉันเล่นด้วย
แตงโมบอกว่ารู้ทันก็เลยแกล้งอำกันต่อค่ะ
แชทที่หลุดออกมาทั้งหมดก็เป็นส่วนที่เธอคุยกับทางฝ่ายหญิงทั้งสิ้น
ยังไงก็ตามแตงโมยืนยันว่าเธอไม่มีความสัมพันธ์ใดกับนักร้องหนุ่ม
และขอโทษด้วยละกันตอนนั้นแตงโมบอกว่า
พอเห็นส่งมาแบบนี้อารมณ์ก็มาเหมือนกัน

เพราะว่าฝั่งหญิงเนี่ยเขาบอกว่าก็ส่งมาแรงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแรงมาแรงกลับก็เลยทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่
ไปฟังแตงโมซิว่าเรื่องมันเป็นยังไงคะพี่แตงโมค่ะ

ไม่ว่าจะแชทไหนก็ตามที่ได้เห็นนะคะ
เป็นเป็นสิ่งที่โมรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่า

ทั้งหมดนี้ปลอมทั้งสองข้าง

เขาก็บอกว่าโอเคอันนี้หนูเองนะคะ

อย่างที่เห็นกันนะคะที่ได้พิมพ์ไปว่า

เพราะฉะนั้นกรุณาขอโทษโมด้วย
ถ้าเกิดว่าไม่ขอโทษ

น้องก็เลยขอโทษแล้วก็ขอให้โมเข้าใจ

ตรงท่อนที่น้องขอโทษไปยังทุกคน
มันก็เลยทำให้โมถูกเข้าใจผิดว่า

ด้วยการพิมพ์ตอบไปแบบ

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโมก็ต้องขอโทษ

ไม่อยากทำลายอนาคตใคร

ที่ฝ่ายคุณซายเนี่ยส่งมาขอโทษ

คือไลน์เป็นของจริงแต่ไอ้ที่ปลอมก็คือว่า
ฝ่ายหญิงปลอมเป็นฝ่ายชายไปคุยกับแตงโม
แล้วเรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้แหละคุณ
ส่วนแตงโมก็ด้านปลอมด้วย
คุยแบบเออ เล่นมาเล่นมาเล่นไป ตามน้ำ

ไม่ได้ได้มาง่ายนะคะสำหรับแตงโม

Top ฉันให้ top one เลย top สิบ โอเค